มาดูความคืบหน้าคดีเบ้นชนฟอร์ดกันนะคะ
ถ้ายังจำกันได้เกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นมีนาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้มีผลออกมาแล้วนะคะสำหรับผลการตรวจสอบความเร็วของรถยนต์ Mercedes-Benz
ที่ส่งมาให้ผู้เชี่ยวชาญจากฮ่องกงตรวจสอบค่ะ
เรื่องนี้ทางด้านของพลตำรวจโทชัยวัฒน์เกรตวรชัย
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งก็ออกมาแถลงถึงความคืบหน้าในการสอบสวน
แล้วก็ดำเนินคดีกับนายเจนพบวิรพรผู้ที่ก่อเหตุ
แล้วก็เป็นคนขับรถยนต์เมอร์ซีเดสเบนส์พุ่งชนกับรถฟอร์ด
ทำให้นายกฤษณะถาวร แล้วก็นางสาวทันทพัฒน์ฮ้อแสงชัย
ปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือว่ามจรเสียชีวิตนะคะ
โดยผลการตรวจสอบความเร็วของรถในวันเกิดเหตุ
ที่คณะพนักงานสอบสวนคดีได้รับจากผู้เชี่ยวชาญของบริษัทเบนส์ฮ่องกง
ซึ่งเขาเป็นคนดำเนินการตรวจสอบเนี่ย
สรุปออกมาแล้วว่าผลมีความสอดคล้องกับวัตถุพยานของคณะงานคณะทำงานสอบสวนที่รวบรวมเอาไว้นะคะ
ซึ่งถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้มีการวิเคราะห์กันจากทางฝั่งของเรานี่แหละ
ว่าถ้าลองคำนวณความเร็วที่ใช้ภาพใช้ความเร็วของรถดูจากกล้องหน้ารถที่ติดเอาไว้
คำนวณตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยทราบผลความเร็วที่ สองร้อยสิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งผลของทางเบนส์ฮ่องกงเองก็สอดคล้องกันนะคะ
จากนี้เรื่องของการสอบสวนพยานแวดล้อมแล้วก็พยานที่เห็นเหตุการณ์
มีการดำเนินการสอบปากคำไปแล้วกว่า สี่สิบ ปากด้วยกันค่ะ
ขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลพิสูจน์หลักฐานมาประกอบการทำสำนวนให้ครอบคลุมนะคะ
ก็เชื่อว่าจากพยานหลักฐานทั้งหมดที่มีตอนนี้เนี่ย
ตำรวจน่าจะสามารถสรุปสำนวนทันสิ้นเดือนเมษายนนี้อย่างแน่นอนนะคะ
ส่วนทางด้านของการแจ้งคดีความแจ้งความผิดค่ะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหานายเจนพบในความผิดฐานขับรถเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนด
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของบุคคลเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาด้วยค่ะ